เพราะฉะนั้นไปทำความรู้จักกับต้นสังกัดใหม่ของเมซิเจกันหน่อยว่า
ซึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า สโมสรเนี่ยก็ย้ายฐานจากเมืองคาวาซากินะครับขึ้นเหนือไป
ยังเมืองซัปโปโรบนเกาะฮอกไกโดแล้วก็โอนถ่ายสิทธิ์ของทีมเนี่ยไปสู่บริษัทฮอกไกโดฟุตบอลคลับ
ดาวยิงทีมชาติเวียดนาม รู้จักกันดี
สองนักเตะทีมชาติอินโดนีเซียปี สองพันสิบสี่ แล้วก็ สองพันสิบห้า ตามลำดับนะครับ
ทำให้ตอนนี้ตกมาอยู่อันดับที่สิบห้าของตารางมีสิบสองคะแนน
อยู่เหนือโซนตกชั้นเพียงแค่คะแนนเดียว
ซึ่งชนะทิพย์ก็บอกว่าอยากจะช่วยต้นสังกัดใหม่ให้ได้มากที่สุด
ถ้าผมไปเนี่ยไปแล้วถ้าผลงานเขาไม่ดีขึ้นเนี่ย
ผมว่าเหมือนเราไปแล้วแบบไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลย

ผมว่า มันน่าจะเป็น สิ่งที่ดีที่ผมสามารถสร้างความแตกต่างให้เขาได้
นั่นก็คือสิ่งที่ผมต้องไปทำในครั้งนี้ครับ

ไปพิสูจน์ตัวเองด้วยไปช่วยให้ทีมนั้นมีผลงานที่ดีขึ้นด้วยนะครับ
ถ้าคอยคว้าโอกาสได้นะครับเขาก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้
ระยะเวลาอันสั้นนะครับสิบแปดเดือน
มันท้าทายตั้งแต่ช่วงหกเดือนแรกแล้ว ถูกต้อง
ผ่านไปได้ผมเชื่อว่าประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ